ต้องบอกว่าคือเสียงโหร้องมันค่อยดังขึ้นเรื่อย

เพราะว่าอย่างที่ตอนแรกค่ะอนาคตใหม่เขาตั้งเป้าว่า
แต่พอคะแนนสอสอเขตมันเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา
หลายคนคือคือตัวสอสอเองนะคะเขาก็ออกมาเฮดีใจกัน
เขายังบอกอยู่เลยว่าไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะได้คะแนนเยอะขนาดนี้
ในบางจังหวัดเขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะได้คะแนนเสียงจากตรงนั้นด้วย
และในพื้นที่กรุงเทพมหานครเขารู้สึกว่าตื่นเต้น
เพราะว่าคะแนนเนี่ยถือว่าผิดคาดเขาเหมือนกัน

เมื่อคืนผมไปอยู่ที่พักประชาธิปัตย

เสียงร้องไห้ออกมาจากทางด้านของกองเชียร์เอง
อย่างคุณไอติมเองหรือว่าหมอเอกเองที่ผมไปสัมภาษณ์

คือผิดคาดนะเพราะว่าจริงแล้วเขาก็ถูกวางตัวกันมา

หลายคนเห็นหน้าค่าตามานานแล้วแล้วก็คิดว่า

คะแนนเสียงในโซเชียลเองก็เหมือนจะดีเหมือนกัน

แต่ว่าผลออกมาเป็นอย่างนี้ทุกคนก็ยอมรับไป

หลายคนรอติดตามการแถลงท่าทีของแต่ละพัก

พรรคประชาธิปัตย์แถลงเมื่อวานนี้
ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ

มีทีมมาบอกว่าคือก่อนที่จะแถลงข่าวเนี่ย

แต่พอผลออกมาว่ามันขาดขนาดนี้

ขอแถลงทีเดียวครั้งเดียวไม่พูดต่อ
เพราะว่าไม่มีอารมณ์ที่จะไปพูดอะไรมากกว่านั้นแล้ว
คือเชื่อว่ามันก็ช็อกความรู้สึกเหมือนกันนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นการลั่นวาจาแล้ว

แถลงชัดเจนว่าผมต้องรับผิดชอบ

สิ่งสำคัญที่ต้องสร้างในการเลือกตั้งครั้งนี้
คือการรักษาสัจจะของนักการเมือง
ผมขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์

ถ้าประชาธิปัตย์ไม่ได้หนึ่งร้อยที่นั่งจะลาออก
เมื่อวานนี้คุณอภิษฎก็เลยประกาศลาออกนะคะ

หลังทราบผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการกว่าร้อยละเก้าสิบ
ซึ่งคุณอภิษฎก็ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับพัก
แม้ว่าผลการนับคะแนนจะยังไม่ยุตินะคะ
แต่คุณอภิษฎบอกว่ามันก็ชัดเจนแล้วล่ะ
ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่พักประชาธิปัตย์ตั้งเอาไว้
ขอโทษผู้สนับสนุนทุกคนที่ไม่สามารถผลักดันแนวคิดของประชาธิปัตย์
ให้ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้
ขออภัยเพื่อนร่วมอุดมการทุกๆคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเป็นนักการเมืองคุณภาพค่ะ
และก็ต้องขออภัย เพื่อนๆร่วมอุดมการณ์หลายคน
ซึ่งเป็นผู้ที่ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเป็นนักการเมืองคุณภาพ
ทั้งที่เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งที่เป็นคนที่มาสมัครเป็นครั้งแรก
และคนรุ่นใหม่ ที่ตั้งใจมาสืบสานอุดมการณ์ของพรรค
ที่เขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรได้
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ผมต้องแสดงความรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าองค์กร
เพราะฉะนั้นผมขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่บัดนี้นะครับ
แล้วก็ตามข้อบังคับของพรรค คณะกรรมการบริหารพรรคที่เหลืออยู่ก็จะเป็นผู้รักษาการแทนกรรมการบริหารพรรค
และก็กรรมการชุดที่รักษาการอยู่นี้ ร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับการเลือกตั้ง
ก็จะเป็นผู้พิจารณา แนวทางการดำเนินการของพรรคที่เกี่ยวข้องกับการ จัดตั้งรัฐบาลหรือการทำงานในสภา ตามข้อบังคับ ของพรรคต่อไปนะครับ
ผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้กำลังใจผม ให้การสนับสนุนผมมาตลอดเวลา
ผมขอเรียนว่า ความตั้งใจของผมในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนให้กับพรรคไม่มีเสื่อมคลายนะครับ
แต่ผมต้องรักษาคำพูด เพราะหนึ่งในเรื่องที่เราจะต้องสร้างให้ได้ก็คือสัจจะของนักการเมืองนะครับ
ผมขอ ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับขอบคุณครับ
คือดูจากสีหน้าแล้วมันไม่สู้ดีจริงนะคะ แล้ว
แล้วก่อนที่จะมีการแถลงข่าวก็มีสอสอที่สอบตก
หลายท่านเดินทางเข้าไปเพื่อผมถามว่ามาทำอะไร
หัวหน้าพักเรียกมายังไงหรือเปล่า
คือถึงแม้ว่าจะทำใจไว้บ้างแต่ไม่คิดว่าคะแนนมันจะออกมารูปแบบนี้
ขาดขนาดนี้เพราะถือว่าหลายคนก็ทำงานค่อนข้างจะก็หนักเหมือนกัน
คุณผู้ชมหลายคนก็ส่งข้อความมานะคะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นฝ่ายที่ชื่นชอบ
หรือว่าฝากฝ่ายประชาธิปัตย์ แต่ก็ให้กำลังใจ
แต่ก็ประหลาดใจ มันไม่น่าเชื่อที่มันจะขาดขนาดนี้เหมือนกัน

คือเลยกลายเป็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันดูมีข้อประหลาดใจเยอะมากนะคะ
แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกก่อนก็คือว่าคุณอภิษฎเนี่ยลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์

ก็ต้องดูว่าใครจะเป็นหัวหน้าพักคนต่อไป

เบื้องต้นกรรมการบริหารพักขึ้นมารักษาการแทนก่อน
ทีนี้ไปดูฝั่งของเพื่อไทยกันบ้างนะคะ
พลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าพัก
พร้อมกับนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพัก
ก็ร่วมกันแถลงข่าวขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เหมือนกัน
แต่ก็ย้ำเหมือนกันค่ะว่าต้องรอผลออกมาร้อยละเก้าสิบห้าก่อน
จะตอบได้ว่าเกินความคาดหมายไหม
เบื้องต้นถ้าใครได้เป็นพักอันดับหนึ่ง
พักนั้นสมควรได้จัดตั้งรัฐบาล
เพียงแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาก็มีมุมมองเหมือนกันว่า
การเลือกตั้งมันดูไม่ปกติค่ะ

ตั้งแต่เมื่อตอนหัวค่ำผมได้กราบเรียนไปว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ไม่ปกตินะครับ
ที่มีการใช้กระบวนการต่างนะครับ
ทั้งการใช้เงินการใช้อำนาจและกลไกต่าง
ลงไปดำเนินการได้ค่อนข้างมาก
สิ่งที่เราได้กราบเรียนไปแล้วเมื่อตอนหัวค่ำก็คือว่า

ด้วยการสอบถามจากพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งต่าง
จะพบว่ามีกระบวนการดำเนินการต่างเหล่านี้
เมื่อตอนหัวค่ำเราได้เรียนไปแล้วว่าเมื่อวานนี้สองวันที่ผ่าน
มาหรือก่อนหน้านั้นกระบวนการ
ตรวจสอบเยี่ยมเยี่ยนบุคลากรของเรา
ผู้สนับสนุนของเราเนี่ยก็มีมากกันเป็นพิเศษ
มาดูฝากฝั่งของนายอุตมะสาวนายนกันหน่อยนะฮะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็พอผลออกมาอย่างไม่เป็นทางการ
เป็นกำลังใจในการเดินหน้าทำงานรับใช้ประเทศและประชาชน
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนได้
คือเขาบอกว่าไม่สามารถประกาศได้ว่าเขาชนะหรือเปล่า

ยังไม่สามารถจะประกาศได้ว่าจะเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลได้
เพราะว่าแม้คะแนนจะออกมามากพอสมควร

เขารอจนหยดสุดท้ายเลยนะถึงจะลงมาแถลงข่าว

แต่แต่ในเบื้องต้นได้มีการโทรศัพท์
ไปแสดงความยินดีระหว่างกันแล้วนะ
กับคนที่จะชนะเนี่ยนะฮะ

มีการพูดคุยกันบ้างเป็นบางพัก

ไปฟังเสียงนะฮะ ก็เอาเป็นว่า
ลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็เป็น
ดาเป็นธรรมชาติ ก็มีบ้างบางพรรคก็อันนี้ต้องขออนุญาตสงวนชื่อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่าง
นะครับ ก็ก็ต้องออกมา

นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็มีการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คแฟนเพจคนภูมิใจไทยค่ะ
บอกว่าขอขอบคุณคนไทยที่ได้มอบความไว้วางใจ
และสัญญานะคะว่าจะปฏิบัติหน้าที่สอสอด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
คำนึงถึงประโยชน์ของชาติแล้วก็ปากท้องของประชาชนด้วย
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าภูมิใจไทยยังไม่แสดงท่าทีในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ยังไม่มีพักการเมืองไหนด้วยที่โทรมาประสานให้ร่วมงานค่ะ
คือตอนนี้หลังจากคะแนนที่ออกมาเนี่ยหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ภูมิใจไทยเลยว่า
ภูมิใจไทยนี่แหละน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
ภูมิใจไทยคะแนนก็ถือว่ามาเป็นอันดับต้นเหมือนกัน
จับมือกับใครทางนั้นก็น่าจะได้เป็นรัฐบาล
แต่ยังไม่รู้ ว่าเขาจะจับกับ ใครนี่แหละ ได้มอบความไว้วางใจ ให้กับ ภูมิใจ ไทย นั่น สิครับ
ส่วนทางด้านของพักอนาคตใหม่นะฮะตอนแรกเมื่อคืนบอกว่าจะมีการแถลงแต่

ใช่ค่ะตอนแรกบอกว่าจะแถลงสามทุ่มครึ่งสักพักเลื่อนเป็นสี่ทุ่มตรง
แล้วพอสี่ทุ่มปุ๊บเนี่ยคุณช่อออกมาคุณธนทรไม่ได้ออกมานะ
คุณช่อออกมาแล้วบอกว่าต้องขอโทษสื่อมวลชนทุกคนเพราะว่าคะแนนเนี่ยมันไม่ชัดเจน
แล้วมันมีข้อกังขาในหลายจุดไม่สามารถแถลงได้จริง
เลยขออนุญาตเลื่อนไปเป็นวันนี้แทนเพราะว่าถ้าให้รอเนี่ยก็เห็นใจสื่อมวลชนเหมือนกันอะ
มันค้างเติ่งแล้วมันตอนนั้นมันก็สี่ทุ่มแล้วมันดึกมากแล้วมันล่วงเลยไปเยอะแล้ว
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอแถลงวันนี้แหละว่าสรุปแล้วผลจะเป็นอย่างไรอะไรยังไง
รู้สึกว่าอนาคตใหม่เองเขาจะมีการรวบรวมข้อมูลแต่ละหน่วยด้วยนะคะ
ว่ามันมีความผิดปกติตรงไหนอย่างไรบ้าง

ไปส่งสอสอไปตามหน่วยต่างไปดูการนับคะแนนเลย
แล้วบางทีไม่ตรงกันกับที่คนไปสังเกตการณ์นับอยู่
ใช่ต้องบอกว่าอนาคตใหม่เขาเก็บข้อมูลไว้เยอะนะคะ

เพราะเมื่อวานผู้สื่อข่าวก็ถามผู้สื่อข่าวต่างชาติก็ถาม
คุณธนทรบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่อยากพูดอะไร
แต่ว่าคือมันก็มีข้อมูลอยู่แต่ไม่สามารถที่จะเจาะจงอะไรลงไปได้
เดี๋ยวรอก่อนสักพักหนึ่งก่อน
ขอรอขอจัดระเบียบทุกอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวมา
วันนี้แหละทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นแน่นอนนะฮะ
ส่วนนางสาวกัญจนาศิลปอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาก็ขอบคุณครับ

ไม่ว่าพักจะอยู่จุดไหนหรือสถานะใด
คือพักนี้ต้องบอกว่าเขาก็ได้กับทุกฝ่ายเนอะ
สามารถไปร่วมได้ยื นยัน ยืนยันว่าสิ่งที่ประชาชนสะท้อนปัญหามาทั้งหมดเนี่ยทางพรรคจะพยายามแก้ไข No problem.
ส่วนการจะไปร่วมรัฐบาลกับ ใครจะฝ่ายไหนหรือเปล่าไม่ขอเลือกเพราะว่าพรรคเนี่ยอยู่มานานแล้ว
ได้หมดทุกสถานะ อยู่ตรงไหนก็มีจุดยืนที่ดีทำงานได้ทุกสถานะ นะครับ ส่วนพรรครวมพลังประชาชาติไทย โอ้โห นี่ที่ตึก วันแปซิฟิกชั้น ยี่สิบเก้า ค่ะ

นี่ก็มีบรรดาแกนนงแกนนำกลุ่มสมาชิกไปนั่งจับตาลุ้นกันนับคะแนนนะฮะแน่นอนครับนายสุเทพเทือกสุบรรณก็เดินทางมาสมทบช่วงค่ำเมื่อวาน
นะพอทราบผลคะแนนว่าพรรคเนี่ยพลาดไปหลายพื้นที่ก็ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะบรรยากาศจะดีแต่พอสักพักหนึ่งคุณสุเทพไม่ให้สัมภาษณ์เลย
คือตอนแรกเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวแล้วว่าจะลงมาแถลงแต่หลังจากที่นายอภิสิทธิ์ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรค ก็แจ้งสื่อมวลชนเลยบอกว่าไม่แถลงแล้ว
เออเพราะมันก็ผิดคาดของเขาไปนะฮะ
ส่วนนายสุวัสดิลิปตะพันลบค่ะ ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาก็ขอขอบคุณประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ
และขอบคุณที่สนับสนุนพรรคไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนจะตั้งใจทำตามที่ได้ไปพบปะประชาชน
ส่วนท่าที่ของพักหลังผลการเลือกตั้งก็บอกเหมือนกันว่ายังไม่มีใครยกหูมาหานะ
มือถือยังไม่ดังแต่จุดยืนของพรรคชาติพัฒนาก็อย่างที่ย้ำมาตลอดตั้งแต่เริ่มหาเสียงก็คือ
ไม่ปฏิเสธใคร เพราะว่ายินดีและพร้อมใจจะทำงานเพื่อบ้านเมือง
ใครก็ได้ขอให้ทำงานเพื่อบ้านเมืองจริงพักชาติพัฒนายินดี
นี่แอบดูไทยรัฐทีวีด้วยนะเมื่อคืนคุณสุวัสดิ
เมื่อคืนทุกพักนี่เปิดไทยรัฐทีวีหมดเลย
ประชาธิปัตย์จอใหญ่มากครับไทยรัฐทีวีนะทุกคนก็ดูจับตาว่าผลคะแนนเป็นอย่างไรนะครับทีนี้
แต่ก็ไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ออกมาเพียงหก
ห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยละหกสิบห้าเท่านั้นก็ถือว่าต่ำกว่าเป้านะครับ
ซึ่งเรื่องของผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก็ยังไม่มีการแถลงในส่วนของ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้อง